คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพลทหารอีกแล้วนะครับ
ญาติของพลทหารที่เสียชีวิตนี้ออกมาร้องเรียนบอกว่า
พลทหารเองป่วยเป็นไข้มาหลายวันแต่ทำไมทางค่ายไม่ส่งตัวไปรักษา
กระทั่งพอไปถึงโรงพยาบาลอีกทีติดเชื้อในกระแสเลือดแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
คุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ภรรยาของพลทหารกิติธรเวียงบรรพฤษอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
เป็นพลฐานในค่ายแห่งหนึ่งที่จังหวัดเชียงรายนะครับ
ได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมโดยเล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
บอกว่า สิบสี่ กรกฎาคมเป็นวันครบกำหนดการฝึก สอง เดือนแล้ว
และทางค่ายจะให้ญาติมารับพลทหารกลับไปพักผ่อนที่บ้าน
พยายามขอให้ทางค่ายส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
แต่ทางค่ายหรือทางหน่วยไม่ยอมส่งตัวไปรักษา
ทีนี้ครับนางสาวแก้วกรยาพอมาเจอสามีด้วยอาการสุดหนักแบบนี้
ก็รีบพาไปส่งโรงพยาบาลนอกค่ายนะ
มิตรตั้งแต่บ่ายสามของวันที่สิบสี่กรกฎาคม
ไข้สูงถึง สี่สิบถึงสี่สิบเอ็ด องศา
วินิจฉัยว่าติดเชื้อในกระแสเลือด
คุณผู้ชมอยู่โรงพยาบาลได้สองวัน
เสียชีวิตฮะเสียชีวิตครับ
ภรรยาเองติดใจนะครับ
เพราะว่าหากค่ายหรือว่าหากหน่วยทหารเนี่ย
ส่งตัวสามีเธอถึงหมอโดยเร็ว
ก็จะวินิจฉัยเจอโรคเร็ว
และไม่ต้องมาเสียชีวิตกระทันหันแบบนี้นะครับ

ได้คุยกับแฟนหลังสุดนี่เมื่อไหร่ครับ?
ที่คุยรู้เรื่องก็คือวันที่สิบสี่อะค่ะ

ได้คุยแล้ว คุยแต่เขาคุยไม่รู้เรื่องแล้วค่ะไข้สูงสี่สิบสี่สิบเอ็ดนี้ตลอดแบบเวลาคุย
เขาก็เพ้อถึงแต่ในในค่ายค่ะแบบ มันทำไม่ได้อันอันนี้มันทำยากมันทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

สามีเธอโดนอะไรบ้างนะครับ
ทีนี้มีตัวแทนจากฝ่ายทหารจากค่ายนี้สี่นาย
มาชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ทางภรรยา

โดยทางค่ายเขายืนยันบอกว่าดูแลตามขั้นตอน

ซึ่งในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมเนี่ยนะฮะ
พลทหารกิติธรเมื่อได้รับการวัดไข้แล้วคุณ

ที่ สามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสไม่มีไข้สูง
แต่ทีนี้ก็พยายามสอบถามพลทหารกิติธรแล้วนะ

แต่ว่าพลทหารกิติธรบอกว่าไม่ไป
จะขอนอนดูอาการอยู่ในค่ายนั่นแหละนะครับ
แต่ทีนี้ตัวภรรยาซึ่งฟังอยู่ด้วยนะคุณ

ที่ทหารทั้งสี่นายเล่าให้ตำรวจฟัง
มันไม่ตรงกับที่สามีของเธอบอก
บอกว่าพยายามขอให้ทางค่ายพาไปโรงพยาบาลแล้ว
แต่ไม่มีคนของค่ายพาไปนะครับ
และยังคงบอกว่าไม่มีผู้บังคับบัญชาของค่ายทหารนี้
มาพบปะพูดคุยมาชี้แจงทำความเข้าใจกับญาติผู้เสียชีวิตแต่อย่างไร

ก็จะมีแค่ครูฝึกของทางค่ายสี่นายเท่านั้น

ทีนี้ญาติจะต้องส่งศพของพลฐานกิติธรไปชนะสูตรเพิ่มเติม
เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แน่ชัด
คุณจะเป็นไข้และไข้สูงไข้หนัก

จะไม่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับสามีนะฮะ ค่ะ หลายอย่างครับ เพราะว่าทำไมน้องป่วยแล้วเขาไม่ส่งไปโรงพยาบาล ทั้งๆที่น้องขอว่าจะไปโรงพยาบาล แต่เขาให้ข้ออ้างมาว่าถ้าน้องไป โรงพยาบาลแล้วได้นอนโรงพยาบาล เพื่อนๆทหารเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กลับบ้าน

เป็นไปได้ไหมว่าถ้าแกไม่สบายขนาดนั้นแล้ว แกขอไม่ไปไม่ไปโรงพยาบาล
ไปไม่ได้แน่นอนครับผมรู้รู้จักหลานผมดีครับ

แล้วก็ไปตรวจสุขภาพทุกอย่างนะครับ
อย่างไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย